ในร้านขายโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่งที่พานทองจังหวัดชนบุรี
ก็คือมีเด็กน้อยเข้าไปซื้อโทรศัพท์มือถือกันสามคน
เงินที่เขาหอบไปเนี่ยห่อกระดาษมาเป็นอย่างดีเลยนะ
พอเปิดเจ้าของร้านเปิดออกดูข้างในมีแต่เหรียญทั้งนั้นเลย
สอบถามไปเขาบอกว่าเก็บเงินนี้ด้วยการเก็บมาจากค่าขนม
วันไหนที่ใช้เงินไม่หมดเนี่ยก็เจียดมาหยอดกระปุกออมสิน
เจ้าของร้านเลยถามว่าจะเอาไปซื้อจะเอาโทรศัพท์มือถือที่จะซื้อเนี่ยจะเอาไปให้ใคร

ตัวแค่นี้นะ
ใช่เก็บเงินซื้อมือถือให้แม่นะคะซึ่งเจ้าของร้านเขาก็บอกดีใจมากเลย
สำหรับสิ่งที่น้องทั้งสามคนนี้ทำเขาก็เลยอยาก
เขาก็เลยอยากให้รางวัลเพิ่มเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพแหวนทอง
เขาอยากให้แหวนทองน้องสามคนนี้เพิ่มเติมไปด้วย
อยากเห็นความรู้สึกของแม่เวลารู้ว่าลูกทำแบบนี้ให้เนี่ย
ของผู้ใช้รายหนึ่งเขาโพสต์บอกว่า
อยากจะให้ช่วยแชร์ถึงน้องในภาพ
น่ารักโดนใจเก็บเงินหยอดกระปุกมาซื้อโทรศัพท์
น้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นและทำได้ด้วย
พี่ชอบมากมารับรางวัลเป็นแหวนทองหนึ่งวง
ที่ร้านเกษมพานทองข้างธนาคารกรุงเทพตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ทีนี้พอแชร์นี้ออกมาก็เป็นกระแสถึงความน่ารัก
แล้วก็มีคนแชร์ต่อกันไปเพราะอยากจะช่วยกันตามหาน้องคนนี้
ส่วนนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้าน
นับเหรียญห้าเหรียญสิบที่กองอย่างใจจดใจจ่อก็คือเขา
คอยนับตามไปด้วยเงินที่เขาจะเก็บมา

ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะที่ร้านขายโทรศัพท์แห่งนี้นะคะ
พบเจ้าของร้านคือนางสิริระดานาคู
คุณสิริระดาเจ้าของร้านเปิดเผยถึงความประทับใจให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
มีน้องนักเรียนเป็นผู้หญิงบอกว่าน่าจะมต้น
มากับน้องสาวอีกสองคนก็คือมากันสามคน
ห่อกระดาษข้างในมีเหรียญห้าเหรียญสิบประมาณ สามพัน กว่าบาท
บอกว่ามาขอซื้อโทรศัพท์มือถือหน่อยค่ะพี่
เขาก็นำเสนอไปเอารุ่นนี้ละกันไม่ถึงสามพันบาททำได้ทุกอย่างเลย
เล่นไลน์ก็ได้นะเป็นสมาร์ทโฟน สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
แต่ทีนี้เจ้าของร้านเห็นใจน้องหอบเงินมาขนาดนี้ลดให้
เหลือสองพันห้าร้อยบาทบอกว่าเงินที่เหลือสามร้อยกว่าบาทเกือบสี่ร้อยบาท
เอาไปเป็นขวัญถุงเก็บออมต่อไปนะลูก

ทีนี้ก็เลยสอบถามโทรศัพท์มือถือที่เก็บเงินมาซื้อจะเอาไปให้ใคร
น้องตอบพร้อมกันเลยเอามาซื้อให้แม่ค่ะ
ยิ่งดีใจไปกันใหญ่เลยนะคะเจ้าของร้านบอกปลื้มมากประทับใจมากนะคะ
เจ้าของร้านบอกอีกว่าหลังจากน้องกลับไปแล้วตัวเองคิดถึงมาก
คิดถึงตัวเองนะคิดถึงตัวเองตอนเป็นเด็กนะ
ที่มีความอยากได้สิ่งของบางสิ่งบางอย่าง
เห็นความมุมานะในการเก็บออมของน้องคนนี้ก็เลยตัดสินใจ
มอบของขวัญชิ้นนี้บอกว่าอยากจะส่งความยินดีนี้มอบต่อไปให้กับน้องให้น้องได้ใส่
อยากให้น้องมีความสุขอยากให้น้องมีความมุมานะ
อยากให้เด็กหรือว่าหลายคนดูเป็นแบบอย่างนะคะสิ่งที่เขามอบให้ก็คือแหวนทอง
ไปฟังเสียงเจ้าของร้านค่ะ จะได้อะไรมาแต่ละชิ้นแต่ละอย่างมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วเขาหัดคิดหัดทำตั้งแต่วันนี้ สิ่งที่เราให้ไม่ได้แปลว่าให้
คุณอ๋อรู้ว่าหนูเป็นเด็กดี หนูได้ไปต่อไปหนูไม่ต้องทำแล้วนะลูกถ้าหนูเป็นเด็กดีหนูก็
จะได้นะมันไม่ใช่ เพื่อให้เขารู้สึกว่าเนี่ยพี่ให้ วันหนึ่งที่หนูอยากได้หนูไปต่อยอดเพิ่มเองนะลูกเหมือนทุกวันนี้ที่เรามีอะค่ะ เรามีเราก็ต่อยอดเอาเองด้วยสองแขนสองขาของพวกเราเอง เนี่ย
เขาพูดเขาก็จะร้องไห้เนี่ย คือมันซาบซึ้งจริงนะคุณผู้ชมเออ จริงค่ะ
คือผมว่าถ้าเกิดแม่ของน้องสาวคนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีแล้วก็มีความสุขที่สุดในวันปีใหม่

ช่วงปีใหม่พอดีเลยเนาะน่าจะเป็นของขวัญคุณแม่นะ

ใช่ค่ะแล้วก็น้องทั้งสามคนถือว่าเป็นของขวัญชิ้นพิเศษของคุณแม่แล้วล่ะตอนนี้
สิแล้วโตมาผมเชื่อเหลือเกินว่าครอบครัวนี้เด็กสามคนนี้จะเป็นคนดีแล้วก็แบบสร้างครอบครัวได้แบบอย่างดีมากทีเดียว

ชื่นชมรีบติดต่อกลับไปนะไปเอาแหวนทองไปให้คุณแม่ต่อนะ